ทุกผู้ชมครับมีเรื่องการตรวจค้นรถนะของตำรวจนะครับกับรถส่งของคันหนึ่งนะฮะคือต้องเข้าใจว่าตำรวจเองเนี่ยเขาก็มีด่านหลายรูปแบบนะส่วนทางประชาชนเองถ้าคิดว่าเจอการตรวจค้นแล้วมีอะไรที่เราอยากจะบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็สามารถถ่ายคลิปได้
ก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะถ่าย ได้ตำรวจก็ มีสิทธิ์ที่จะตรวจค้นถ้าพบว่าเออมันมีพิรุษน่าสงสัย อ่า ใช่ อ่า ครับครับแต่ก็ต้องบอกกันดีๆ ทั้งสองฝ่ายนะทีนี้กรณีเนี้ยเกิดขึ้นในท้องที่หนองแขมนะครับซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่ระหว่างรถกระบะส่งของคันนี้กับตำรวจ แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามจะถ่ายคลิป ค่ะ

ของผมมีผมมีไหมแน่นอนละใบขับขี่นะ
มีแน่นอนใบขับขี่อะ

เข้าใจป่ะ ประชาชนสามารถถ่ายได้เขา ไม่ใช่ถามว่า

คุณข้องใจอะไรผมหรือเปล่า เรียกมาเรียกเออ

ห้ามจับห้ามจับ เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน

เงียบก่อนเงียบก่อน เรียกออก

แล้วจัดด้วยพงศ์มึงดูด้วยอืม

ไปอืมจะมาอะไรอะ อย่างนี้มันหาเรื่องนี่หว่าเนี่ย ไม่ได้หาเรื่อง.

ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ฝั่งที่ถูกวิภาควิจารณ์เยอะเนี่ยก็คือฝั่งตำรวจ
ก็คือมีอยู่จังหวะหนึ่งเหมือนกับจะชักปืนออกมา
แต่ว่าก็ไม่ชักก็เก็บไปนะบอกว่าถ่ายคลิปได้แต่ว่าอย่าถ่ายหน้านะ
เขาก็พยายามจะอ้างว่าเขาจะต้องถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
พอคลิปนี้เผยแพร่ไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ตำรวจสองนายเรียกตรวจรถกระบะส่งของ
แล้วก็มีการโต้เถียงกันอย่างที่ท่านได้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่อยู่ในเขตน้องแข็ม
ท้องที่ของสอนอนองค้างพลูที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปยังเจ้าของคลิป
ชื่อว่านายอภิชาติศรีลาเพชรเขาบอกว่าเมื่อวานนี้
เขากับลูกน้องขับรถไปส่งของในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อย
แล้วก็ขับรถสวนกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจสองนายที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
จากนั้นเขาก็ขับรถมาถึงซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่แยกห้า
รถจักรยานยนต์ของตำรวจสองนายก็ขี่มาปาดหน้าขอตรวจค้นรถของเขา
โดยบอกว่าขอตรวจค้นในรถเพื่อจะ ขอตรวจค้นในรถแล้วก็ให้เขาไปตรวจหาสารเสพติดที่ด่าน
เขาก็บอกไปว่าถ้าอย่างนั้นถ้าจะตรวจค้นรถเขาขออนุญาตใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะ
ตำรวจที่อยู่ในคลิปก็เลยมีท่าทางไม่พอใจแล้วก็โวยวายเสียงดัง
และพยายามจะเข้ามาในรถเขาให้ได้แต่เขากลัวว่าจะถูกยัดยาเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมาย
ก็เลยขัดขืน คือบอกว่ายังไงต้องขอถ่ายคลิปด้วย แล้วตำรวจก็มีท่าทางลักษณะเหมือนกับไม่พอใจ ค่ะ
บางช่วงเวลาก็ทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมาด้วยซึ่งเขาไม่รู้ว่าทำท่าทางลักษณะแบบนี้ทำไม
ทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่คนร้ายแล้วเขาก็ยินดีให้ตรวจเพียงแต่ขอถ่ายคลิปจากนั้นเขาก็ขับรถตามไปที่ด่านตรวจนะครับ
ถ้าจะตั้งด่านก็ตั้งให้ถูกต้องไม่ใช่มาตั้งอยู่ในซอยแล้วก็มีเหตุการณ์ลักษณะตามคลิปที่เกิดขึ้น
มันไม่เหมาะสมหรอกที่ว่าถ้าทำอย่างนี้ตรวจอย่างนี้อย่าง
เห็นในคลิปนะคือมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องแต่เรายอม
ให้ตรวจแต่เราจะถ่ายไว้เป็นหลักฐานเพื่อเบื่อมายัดยาวง
ยาบ้าอะไรเรากลัวถ่ายคลิปจะผิดด้วยเหรอที่เราถ่ายไว้
เป็นหลักฐานว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อยากตรวจตรวจไป
แล้วชักปืนเพื่อนี่แหละก็จุดนี้แหละแล้วก็คำพูดที่
ผมมันถ่ายไม่ได้โทรศัพท์หลุดนะคือแรงมาก ยังไงครับพี่ ก็
พูดว่าเดี๋ยวยิง เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวพูดอย่างนี้ก็หันหลัง
ออกไป ถามว่าตกใจไหมผมไม่ใช่คนกลัวนะแต่ก็คือไม่
ตกใจหรอกคงยิงคงไม่ยิงง่ายหรอกยิงคนอะ
ไม่ผิดจริงอะ ไม่ใช่คิดอยากจะยิงยิง ได้สอบถามว่าเออ ไม่ถามไม่ถาม
คุณอยากคุณทำอะไรก็เรื่องของคุณตอนนั้นคุณผิดถูกแล้ว
แต่นะมันไม่เหมาะสมหรอกมันไม่ไม่ถูกอะ
ถ้าด่านเราดูแล้วมันไม่ใช่อะ ถ้าด่านแล้วเรียก
ตรวจลอยอย่างนี้ไม่มีหรอก
ฮะเรียกด่านลอยป่ะ อืมทีมข่าวของเราก็เลยลง
พื้นที่ไปดูในซอยที่เป็นจุดเกิดเรื่องสักหน่อยนะคะ
ครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าในซอยตรงเนี้ยตำรวจมา
สี่ ซอยนี้เป็นซอยที่เชื่อมต่อระหว่างถนนเพชรเกษม
และถนนพุทธมนตรสายสี่นะคะแล้วก็สามารถทะลุไปซอยเพชรเกษมร้อยสิบ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณแยกห้า
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าซอยนี้ตำรวจสนหนองค้างพลูตั้งด่านแทบทุกวัน
ทุกครั้งเนี่ยจะมีตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ให้ชาวบ้านเข้าด่านตรวจเพื่อให้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แต่ชาวบ้านเขาสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมือนด่านลอยหรือเปล่า
เพราะตำรวจมากันไม่กี่นายป้ายสัญลักษณ์ก็ไม่มี
กลวยก็มีตั้งวางเอาไว้ไม่กี่อัน
ชาวบ้านเรียกด่านตรวจสอนอมะขามเทศเพราะว่าอยู่ใต้ต้นมะขามเทศค่ะ
เรียกว่าด่านสอนอมะขามเทศ

มาตั้งด่านตอนเวลาเลิกงานแล้วเส้นทางตรงนี้มันเป็นซอยที่ทะลุได้หลายเส้น
คือเจอใครผ่านตรวจหมดอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วแต่มึงมีหรือเปล่ามีตังค์เปล่ามีก็ต้อง
มันก็ไม่ควรอะมันเป็นด่านลอย

อย่ามาตั้งเลยเห็นใจประชาชนเถอะ
ถ้าเขาอ้างว่าเออเพื่อเป็นการตั้งตามคำสั่ง

ก็มีป้ายบอกให้ชัดเจนสิว่าคุณตั้งด่าน
ไหนอะไรไม่ใช่พอมีรถผ่านมาก็วิ่งกวด
บางทีก็ซ้อนเอาไปเลยก็มี

คือชาวบ้านเขาพูดเหมือนประมาณว่าคือเวลาจะตรวจรถคันไหน
ก็ต้องเป็นรถที่เออต้องสงสัยมีพิรุษหรือน่าจะมีสิ่งผิดปกติผิดกฎหมาย

หรือไม่ก็เอาด่านให้ดูเป็นกิจจะลักษณะกว่านี้หน่อยได้ไหม
แล้วชาวบ้านบางคนก็สะท้อนมาอย่างผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
มันมีลักษณะเหมือนกับเนี่ยเรียกเงินเรียกทองอะไรด้วย

เราก็พยายามไปคุยกับตำรวจค่ะเพื่อให้ตำรวจเขาได้ชี้แจงด้วยนะคะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเราก็ต้องฟังข้อมูลทั้งสองด้าน
ทีมข่าวก็ติดต่อไปนะไปทางพันธุ์ตำรวจเอกอดุลดอกพวง
ผู้กำกับการสอนอนหนองค้างพลูก็อยากจะให้ตำรวจชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็บอกทีมข่าวของเราว่าให้ไปเจอที่โรงพัก
อ่านี่ทีมข่าวของเราก็ไปครับแต่ก็ไม่เจอผู้กำกับ
ผู้กำกับมีภารกิจด่วนต้องไปปฏิบัติราชการนอกสถานที่
ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีข้อมูลจากทางตำรวจ

ใช่ชาวบ้านจะได้เข้าใจว่าอ๋อ
ที่ตั้งในซอยทุกวันแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ตำรวจต้องให้เหตุผลชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจนะคะ
ด่านมะขามเทศอะ มะขามเทศใต้ต้นมะขาม
นี่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปนะฮะ ค่ะ
คุณกิติศักดิ์นี่ถ้าผ่านด่านคงต้องถูกตรวจทุกด่าน

ขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
ที่เป็นทนายความแล้วก็เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ด้วย
บอกว่ากรณีคลิปที่เกิดขึ้นที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนะครับ
ตำรวจสามารถตรวจค้นรถที่มีพิรุษได้

แต่ก็ต้องดูว่ารถคันนั้นมีข้อสงสัยแบบไหนอะไรยังไง

ซึ่งการตรวจค้นฝ่ายที่ถูกตรวจค้น
เขาก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้ได้

ในกรณีที่อาจจะถูกกลั่นแกล้ง
แต่บันทึกแล้วก็ต้องห้ามนำไปเผยแพร่

การขอตรวจค้นนั้นตำรวจต้องใช้วิธีการที่สุภาพไม่แสดงอาการข่มขู่
แล้วก็ฝากเตือนประชาชนทุกคนนะครับหากเจอตำรวจขอตรวจค้น
ก็สามารถขอตรวจค้นตำรวจได้เช่นกันอันนี้ทนายเดชาบอกนะ
เพื่อให้ตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ป้องกันการถูกยัดสิ่งผิดกฎหมาย
ตำรวจเนี่ยนะครับนะมีการชักปงชักปืนอันนี้ไม่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
ผิดวินัยนะฮะนะผู้กำกับก็ต้องดำเนินการสอบสวนทางวินัย
เพราะจะมาชักปืนข่มขู่ประชาชนไม่ได้นะอันนี้ผิดอยู่แล้วฮะ
แล้วก็การพูดการจากับประชาชนเช่น นะมึงอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ถ่ายบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้อันนี้เป็นการใช้ถ้อยคำที่เป็นการเหยียดหยามประชาชน
ก็ผิดวินัยคำพูดคำจาของตำรวจเวลาคุยกับประชาชนนะครับ
ต้องให้ความเคารพนะเพราะข้าราชการตำรวจนั้นคือผู้รับใช้ประชาชน
ไม่ใช่เจ้านายประชาชน เมื่อวานนี้ยังมีข่าวตำรวจที่ภูเก็ตเป็นฮีโร่อยู่เลย

ขณะที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
กรณีที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ของสนหนองค้างพลู
ซึ่งสนหนองค้างพลูรายงานว่าเป็นการตั้งด่านของตำรวจชุดปราบปราม
ซึ่งการตั้งด่านปราบรามนั้นสามารถตั้งจุดไหนก็ได้
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเป็นด่านปราบรามไม่ใช่ด่านจราจร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเกิดจากการที่ตำรวจพบพิรุษ
เนื่องจากเห็นว่ารถกระบะส่งของคันนี้กำลังจะขับหนีด่าน
ก็เลยขี่รถไปดักหน้ารถกระบะเพื่อขอตรวจค้นแต่เกิดมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
เนื่องจากคนขับรถกระบะขอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งเรื่องนี้ประชาชนทางพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานได้ตลอดเวลานะครับ
เมื่อตำรวจขอตรวจค้น ส่วนเรื่องที่ตำรวจไปมีปากเสียงกับคนขับรถกระบะนั้น
เดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดก่อนว่าขั้นตอนทุกอย่างนั้นปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือไม่
ตอนนี้ให้ต้นสังกัดของตำรวจในคลิปไปตรวจสอบการทำงานของตำรวจทั้งสองนาย
แล้วก็รายงานมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบแล้ว
คือบางทีมันก็ต้องไปไล่ดูจากต้นทางก่อน
ก่อนจะถึงจุดเริ่มต้นคลิปว่ามันเป็นยังไงกันแน่